แม่บ้านประจันบาน

อย่างที่บอกว่าจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ภูเขาป่าไม้มีทางรถไฟแล้วก็เป็นแหล่งของพลอยด้วย

เดี๋ยวให้น้องมิ้นพาไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่พักหลักร้อย
ของอร่อยหลักสิบ

วันนี้ก็แพรวพราวสุดยอดเลยค่ะ

ตอนนี้เนี่ยมิ้นอยู่ที่เมืองกาญค่ะ
เขาเด่นนะคะ เรื่องพลอยเมืองกาญค่ะ

คุณผู้ชมไปหาที่พักหลักร้อย

บรรยากาศเนี่ยนะคะ อบอุ่นเหมือน

เหมือนเรามาพักอยู่ที่บ้าน
และที่สำคัญราคาเนี่ย

คุณผู้ชมค่ะเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ
มินได้เดินรอบๆดูแล้วนะคะ
บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ ที่นี่เนี่ย

อ่าและอีกอย่างหนึ่งค่ะที่พิเศษมากๆเลยนะคะ
ก็คือเขาได้จำลองค่ะ
สวนนะคะ เป็นในสไตล์แบบอังกฤษ

ซึ่งในส่วนนะคะสามารถให้ลูกค้าค่ะ
ไปเดินนะคะ พักผ่อนหย่อนใจจิบชา

เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศข้างนอกเนี่ยน่ารักขนาดนี้
อยากรู้แล้วแหละว่าห้องพักข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ
เรียกได้ว่าตกแต่งสไตล์วินเทจแล้วข้างในก็ตกแต่งเก๋ไก่ไม่แพ้กันค่ะ
และวันนี้นะคะ ห้องที่มินจะมาแนะนำค่ะ ห้องแรกนะคะ เป็นแบบ dorm นั่นเอง
อยากรู้แล้วค่ะว่าดอมที่เนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นไหม ตามมาดูเลยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ และนี่เนี่ยนะคะก็คือห้อง dorm แบบ สี่ เตียงนั่นเอง
สีสันนะคะ ดูขาวสะอาดตา และอย่างที่บอกว่าเขาตกแต่งแนววินเทจค่ะ
คือเน้นสีขาวทั้งห้องค่ะ โดยรวมเนี่ยดูคุมโทน ดูแบบน่านอน
ห้อง dorm ของที่นี่นะคะ มีทั้งหมด สอง แบบนั่นเองค่ะ ก็คือแบบนี้นะคะ
สี่เตียงนอนค่ะ แต่ว่าห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมค่ะ
แต่อีกแบบหนึ่งนะคะจะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ แต่ราคาเนี่ยก็จะต่างกัน
อย่างห้องนี้เนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เป็นห้องน้ำรวม แต่ถ้าห้องน้ำในตัวนะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท
โอ้โห คุ้มสุดๆนะคะ กับสภาพอากาศนะคะที่มีกลิ่นที่แบบดีแบบนี้นะคะ
และบรรยากาศน่านอนมินเชื่อว่าใครที่มาเมืองกาญนะคะ
อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ แต่อันนี้เหมาะกับแก๊งเพื่อนเหมาะกับครอบครัว
แต่ถ้าใครอยากจะสวีทกิ๊กกิ้วอยากได้ห้องนอนแบบ private ที่นี่ก็มีนะคะ

มาเลยค่ะ และห้องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือห้องแบบ private ที่มิ้นบอกนั่นเองค่ะ
เฮ้ย มันน่านอนสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม การตกแต่งนะคะก็อย่างที่บอกค่ะ
คล้ายๆกับห้อง dorm เลยเขาจะเน้นนะคะ เป็นสีแบบว่าสีขาวนะคะ แนวแบบว่าวินเทจ
นเทจเน้นคุมโทน แล้วก็ผ้าปูก็จะเอาสีมาตัดนะคะ เป็นสีน้ำเงินเข้มหมอนสีเหลือง
ให้ดูมีสีสันนิดนึงค่ะ และเตียงอันนี้เขาก็ออกแบบดีไซน์เก๋
มาลองแทนนะคะ แล้วก็เป็นฟูกให้สูงขึ้นมานิดนึง
แล้วก็ อันนี้อย่างที่บอกก็เหมาะสำหรับคนที่มากันเป็นคู่เป็นคู่รักอยากจะนอนแบบว่าสวีทส่วนตัวนะคะ
ห้องนี้คุณผู้ชมราคาอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม ห้าร้อยบาทเท่านั้น
อุ้ยคุณผู้ชมค่ะ แนะนำห้องเผลอแป๊บเดียวออกมาฟ้ามืดแล้วค่ะ
อย่างที่บอกว่าห้องแต่ละห้องนะคะ มีการตกแต่งแบบคลีนดูสะอาดตา
ตกแต่งแบบมินิมอลน้อยแต่มีอะไรที่แบบดึงดูดน่าสนใจให้คุณมาพัก
แต่ว่ามันจะดึงดูดมากกว่านั้นค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาใจดี
แจก gift voucher ถึง ห้า รางวัลนะคะ เป็นห้อง private ให้คุณผู้ชมได้มาสวีทกุ๊กกิ๊กกินกล่องแก้วกันค่ะ
แต่ว่าจะทำยังไงนะนะคะ เข้าไปกดไลค์แฟนเพจแม่บ้านประจัญบานค่ะ
แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมกันได้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ มินขอตัวเป็นลันลา
และอาทิตย์หน้าเนี่ยมินจะพาคุณผู้ชมไปหาที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบกันที่ไหน
ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ลา
มันดีมันเก๋จริงๆนะคุณ ฉันชอบนี่มากเลยเธอสวนอังกฤษแบบย่อม มาก

ใช่ มันเป็นสวนแบบสไตล์อังกฤษ แล้วก็แบบซอยเขาก็ชื่อซอยอังกฤษ
ลดเลยค่ะเก๋ไก่มากแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้ต้องขอบคุณน้องสาวสุดน่ารักของเรา
ที่ไปสัญหาที่พักดีราคาประหยัด

ค่ะปรบมือ น้องมินเลิศมากค่ะ
แบ่งให้พี่ด้วยนะคะพี่แอร์เองที่รัก

ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ยังไม่จุใจนะคะ
หรือว่าอยากจะชมรายการของเราย้อนหลังนะคะ

หรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือทางเว็บไซต์ของไทยรัฐทีวีค่ะ

เพราะว่าหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ
แต่คุณผู้ชมสามารถแซ่บแล้วก็จี๊ดได้ต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ

สำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องกล่าวคำว่า